หลายคนบอกว่าก็ยังไม่ค่อยสะดวกใจจะไปเดินนะเนาะ
แต่บางคนไปเดินได้เพราะบางตลาดเขาก็มีมาตรการที่ดี

เรียกได้ว่าตั้งอยู่บนน้ำตกแก้มลิง

น่าสนใจเขาบอกว่าตลาดนี้มีทีเด็ดไม่ธรรมดา
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงทำไมต้องไปตลาดแห่งนี้

วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ตลาดบนน้ำตก
ที่แรกและที่เดียวของประเทศไทยค่ะ
ที่แห่งนี้ก็คือตลาดน้ำบนน้ำตกกวางโจว
พิเศษสุดเพราะว่าเรามีวิทยากร

ว่าคำว่ากวางโจนั้นเป็นภาษาจีนใช่หรือเปล่า
เราลองไปถามพี่ซาเล้งวิทยากรของเรากันดีกว่าค่ะ

กวางโจแปลว่ากวางตัวใหญ่นะครับ

ทำตามศาสตร์พระราชาในหลวงราชการที่ เก้า นะครับผม
จุดเด่นของที่นี่ก็จะเป็นอาหารที่นำมาใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับผม
ตลาดที่นี่เป็นตลาดท่ามกลางหุบเขาป่าไม้นะครับ
ให้นักท่องเที่ยวได้มาเสพบรรยากาศที่นี่
ที่ตลาดน้ำเนี่ยมีบริการแพร่นั่งทานอาหารได้ สี่ถึงห้า ท่าน
เราสามารถทานอาหารแล้วก็แช่เท้าสปาปลาไปพร้อมกันได้ในตัวเลยนะครับ
พื้นที่แห่งนี้ทีแรกเป็นภูเขาหัวโล้นนะครับ

ตลาดน้ำเนี่ยเป็นตลาดน้ำที่สร้างขึ้นมาใหม่
ต้นไม้ทุกต้นที่นี่ปลูกใหม่หมดนะครับผม
ที่นี่ได้เปิดมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ
พื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นของคุณสุเทพไตรรัตน์นะครับ

ให้ชาวบ้านมาขายของฟรีที่นี่โดยไม่เก็บตังค่าที่นะครับ
เดี๋ยวเราไปชมในตลาดกันดีกว่านะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มไม้ไผ่ติดแอร์นะครับ
ช่วงหน้าหนาวที่นี่จะวัดได้ ยี่สิบห้า องศาขึ้นไป

กาแฟเนี่ยขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้ปลูกนะครับ
เราไปเก็บเม็ดมาจากบนเขาแม่ขเมย

แล้วก็นำให้ทุกท่านทานในกระบอกไม้ไผ่นี้
ในราคา สามสิบห้า บาทนะครับผม
เราใช้วิธีการตำโดยผ่านพลังงานน้ำในการตำนะครับ

เราจะมีส้มตำลาบข้าวเหนียวไก่ย่าง
ทานอิ่มสี่ท่านแน่นอนครับผม
และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่มาที่นี่ต้องชิมแน่นอน

ที่นี่น้ำผัดไทยไม่เหมือนใคร

ในราคา ห้าสิบ บาท คุ้มราคาแน่นอนครับ
กินของขาวไปแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวาน
ซึ่งตลาดน้ำกวางโจแห่งนี้มีบริการให้ครบ
ทั้งของขาวของหวานและก็เครื่องดื่ม
ไปเราไปดูของหวานและเครื่องดื่มกันดีกว่า
ว่าจะเด็ดขนาดไหน

ทีเดียวชื่นใจแน่นอนหายเหนื่อยเลยนะครับ

ตกแต่งด้วยความสวยงามหวานมากครับผม
ใครมาก็ต้องสั่งนะครับแซ่บเวอร์ครับผม
ที่นี่เรื่องชื่อไอติมในกระบอกไม้ไผ่นะครับ

ส่วนที่จะเป็นโบราณก็จะเป็นท็อปปิ้งนะคะ
ก็จะมีสับปะรดเชื่อมข้าวเหนียว
แล้วก็ลูกชิดมันเชื่อมขนมปังฝอยทองนะคะ
ใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะคะห้าสิบบาทราคาเดียวเลยค่ะ
ทางตลาดน้ำได้มีบริการร้านอาหารทั้งหมด ห้าสิบ ร้านนะครับผม
ยังมีอีกหลากหลายร้านนะครับผม
ต้องบอกเลยนะคะว่าในตลาดน้ำกวางโจนั้น
นอกจากเราจะได้ทานอาหารอร่อยบนแพร่ไม้ไผ่กลางน้ำแบบนี้แล้ว
เขายังมีพ่อค้าแม่ค้าพายเรือเอาของมาขาย
พายเล่นบนน้ำตกแก้มลิงได้อีกด้วย
รวมถึงสามารถเอาเท้าแช่น้ำเย็น
เย็นๆและก็ทำการสปาเท้า
ด้วยปลาธรรมชาติอีกด้วยล่ะค่ะ
ก่อนกลับบ้านจะต้องมาหม้อแกงกับไม้ไผ่
ของฝากกลับบ้าน signature ที่นี่นะครับผม

เด่นของมันนี่คือความหอมกระบอกไม้ไผ่นะครับผม
เราดึงความหอมในไม้ไผ่มาติดในเนื้อหม้อแกงของเรานะครับผม
แต่หม้อแกงของเราเนี่ยหวานมันแน่นอนเด้งเหมือนพุดดิ้งไข่เลยครับผม

ช่วงเวลาเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับผม

เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง แปด สี่ สอง สอง ศูนย์ นะครับ

ให้ทุกท่านมาที่ตลาดน้ำกวางโจนะครับ
มาที่เดียวครบจบแน่นอนครับผม

กันเอาไว้น่าจะไปที่จังหวัดเพชรบุรี

ยังไงซะผมก็อยากจะให้คุณผู้ชมลองเปิดใจ
ไปเที่ยวก็ได้ถึงแม้สถานการณ์มันจะเป็นแบบนี้

ยังไงซะไปก็เว้นระยะห่างกันเอาไว้